ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรัก
คู่ครองมีเหตุให้ขุ่นหมองใจกันเกิดความหึงหวง
ระยะนี้ขอให้สุขุมใจเย็นมีความไม่เข้าใจอันใด
ขอให้ใช้วิธีปรณีประนอมพูดจากัน
สุขภาพมักเกิดอาการนอนหลับไม่สนิท

ควรระมัดระวังอุบัติเหตุหรือได้รับบาดเจ็บ
หรือการกระทบกระเทือนช่วงศีรษะไว้บ้าง
การเงินการประนีประนอมหนี้สินควรทำในระยะนี้
เพราะมีแนวโน้มที่จะราบรื่น
มีโอกาสผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแบบลับ

การงานงานหนักจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
บางครั้งมีความเคร่งเครียดในหน้าที่การงานเป็นพัก
ความอดทนทางการงานยังดีอยู่
ขยันในการทำงานมีเป็นพักไม่ต่อเนื่อง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์